ความเชื่อมาแล้วคุณผู้ชมไปดูกันต่อเลยดีกว่า
เพราะว่าวันนี้ก็วันที่สามสิบแล้ว
หลายคนก็อยากรู้เหลือเกินว่าสถานที่ไหนบ้าง
คนเขานิยมกันไปขอโชคขอลาบที่ที่ฮอตฮิตมาก
แล้วไม่เล่าถึงไม่ได้เลยก็คือวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมนั่นเองค่ะ
ที่แรกตรงนี้นะคะ โอ้โหคุณค่ะประชาชนเนืองแน่นมากจริง
แทบทุกวันนะต้องใช้คำนี้นะที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ ครับ
และในวัดนี้ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายต่อหลายอย่างหลายต่อหลายจุด
แต่จุดสำคัญที่ไปแล้วจะต้องไปดูก็คือนี่ค่ะ โอ้โห
อ่างน้ำมนต์หน้ารูปปั้นตาทองนิ้วราย
ใครมาไม่ถึงอ่างน้ำมนต์ตรงนี้ถือว่ามาไม่ถึงวัดสว่างอารมณ์

นักเสี่ยงโชคเนี่ยทุกคนเห็นไหมคุณเห็นไหมว่าเขาถ่ายรูปแล้วส่งต่อ
นี่ค่ะหลังจากนั้นก็มาเข้าคิวกัน
แต่วันที่สามสิบแล้วเนี่ยปลายเดือนแล้ว
เพิ่มช่องทางในการให้บริการ ใช่ค่ะจะได้ไม่ต้องรอกันนานคิวยาวเกินไป เอาไปดูกันต่อที่ขัดขัดถูถูนวดนวด ครับ
ให้ดูเซียมซีเขย่าเซียมซีแล้วนี่
มีคนไปขัดรองเท้าไปนวด
นวดแข้งนวดขาให้กับตาทองนิ้วราย
คนที่ทำแบบนี้อยู่ชื่อว่าคุณสุนันแบบสุวรรณ
อายุห้าสิบห้าปีเป็นชาวราชบุรีนะคะ
เธอตั้งใจมากเธอบอกเธอตั้งใจมากเลย
ที่จะมาไหว้ขอโชคขอลาบจากตาทอง
เพราะว่าเธออยากจะถูกรางวัลใหญ่ไปซื้อบ้าน
ไปใช้หนี้ตอนนี้เธอลำบากมาก
กำลังจะถูกไล่ที่ตาทองช่วยหน่อยนะ
ให้ถูกรางวัลหน่อยถ้าถูกรางวัลมีเงินมีทองแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะซื้อทองมาแก้บนให้ตาทองเลย
อ้าวขอพรกันไปแล้วไปดูแผงลอตเตอรี่กันหน่อยคุณผู้ชม
ตรงนี้ก็คึกคักมาก

ใช่ค่ะคนดวงดีซื้ออะไรก็รวยค่ะ

ไม่รู้เหมือนกันมองไม่เห็นจับไม่ได้ว่ามันเป็นยังไง
เอาที่แผงลอตเตอรี่เขาแปะบอกเอาไว้เลย

คุณก็ดูกันเอาเองแล้วกันว่าคุณจะซื้อใบไหน

นะคะ ค่ะ ไปดูกันต่อแล้วกันนะคุณผู้ชม
ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้นะคะ

หนาวไม่หนาวไม่รู้แต่ผมต้องทำเพราะว่ากำลังแก้ผ้าวิ่งรอบสารไอ้ไข่เป็นการแก้บน
ค่ะแก้บนตามที่นางสาวสุภรัตน์จันทรชิตคุณแม่คุณแม่ของผมเองครับ
คุณแม่บนเอาไว้ บอกว่าอยากจะถูกโชคถูกรางวัลบนกับไอ้ไข่นี่แหละค่ะ ว่า

พอถูกโชคถูกลาบแล้วอ้าวก็ต้องทำตามสัญญา
ชาวบ้านหลายคนก็มาดูความน่ารักความน่าเอ็นดูของน้อง

เรื่องราวคือว่าคุณแม่นี่นะเขาบอกว่ารับลอตเตอรี่
มาขายที่วัดเขากรวดอำเภอเมืองราชบุรี

เพราะมีข่าวว่าไอ้ไข่ให้โชคให้ลาบ

งวดแรกรับมาสี่ร้อยใบบอกขายไม่ค่อยดีเลย
แต่งวดนี้รับมาเพิ่มนะเป็นหกร้อยใบ
ก็ยังขายไม่ดีอีกเอาไงดีอะ
ไปจุดทูบบนบานขอพรจากไอ้ไข่ละกัน

จะให้ลูกชายมาแก้ผ้าแก้บนเลย

ไกด์บอกแม่ถามไกด์ยัง
แต่ว่าแม่ขายดีขายหมดเลยภายในวันเดียวด้วย

ก็ต้องทำตามสัญญาแล้วไม่แค่นั้นนะจ๊ะ
ก็ยังมีการจุดพลุสีอีกสิบสองนัดด้วยค่ะ

แก้ผ้าเสร็จแล้วก็ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะ
ไปที่ต้นมะเดือยักษ์ขุมทรัพย์พญานคราชพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
ที่ไหนอะ เกาะคำชโนธครับที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ที่นี่น้องใบตองเคยไป ชาวบ้านครับเข้ามากราบไหว้ขอพร
เสร็จแล้วก็มาส่องหาตัวเลขนำโชคกันที่ต้นมะเดือยักษ์

ถ่ายลงถ่ายรูปถูไทย
มีคุณยายคนหนึ่งก็มาส่องเหมือนกัน

เลือกเลยนะเลือกเอามุมนี้

เสร็จปั๊บก็ลูบถูไถ
แล้วก็ใช้มือถือถ่ายรูปเอาไว้เพื่อให้มันเห็นชัด
เสร็จปั๊บก็มาวิเคราะห์ว่ามันจะเป็นอะไรดีนะ
โอ้โหนี่สะดาวเอนนะคะอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
เคียนทองสองพี่น้อง แม่หอมจันทร์และแม่ศรีสุวรรณ
กำลังขึ้นหม้อเลยคุณเพราะอะไรรู้ไหม อะไร
โชคให้ลาบติดต่อกันมาสี่งวดจ้า
แม่ตะเคียนทองหอมจันทร์เนี่ยนะคะยาวสิบเก้าเมตร
เส้นรอบวง หนึ่งจุดสาม เมตร และตะเคียนทองแม่ศรีสุวรรณยาว แปด เมตร
เส้นรอบวงแปดสิบเซนติเมตร ตะเคียนแม่หอมจันทร์นี้ถูกขุดขึ้นมาจากแม่น้ำปิงนะคะ ครับ
ฝั่งตรงข้ามสำนักสงฆ์หลังจากเข้าไปเข้าฝันชาวบ้าน
บอกว่าแม่อยากขึ้นจากน้ำเออขึ้นมาได้แล้วจะมาให้โชค
นี่ชาวบ้านเขาฝันแบบนี้จริงก็เลยต้องมีการจ้างรถแบ็คโฮค่ะ
ไปนำท่อนตะเคียนนี้ขึ้นมาจากแม่น้ำปิง แล้วก็นำมาไว้ที่สำนักสงฆ์
หลังจากนั้นนี่งวดนั้นคุณมีชาวบ้านถูกรางวัลได้โชคได้ลาบกันแทบยกหมู่บ้าน
ว่าอย่างนั้นกันไปต่อมาก็มีคนฝันอีกฝันเห็นแม่ศรีสุวรรณบอกว่า
ช่วยหน่อยช่วยมาขุดหน่อยในจุดใกล้กันอยู่ในน้ำเหมือนกัน
ก็เลยไปขุดแล้วก็นำมาไว้อยู่กับแม่หอมจันทร์พี่สาว
ก็เลยเป็นที่มาของตะเคียนทองสองพี่น้องที่มักจะมาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้าน
เสมอจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ค่ะ
ส่วนปลาจีนบุรีก็มีเจ้าแม่ตะเคียนเหมือนกันชื่อว่าแม่พันธิไล
อยู่บริเวณสวนแปดสิบพรรษาตลาดร้อยปีในเขตเทศบาลตำบลกบิน

คุณผู้ชมถ้าเป็นบรรยากาศแบบนี้ไปช่วงแบบนี้มันก็น่าขนลุกขนพองเหมือนกัน
แต่ว่ามันก็สู้ความเชื่อไม่ได้
ชาวบ้านเขาก็แห่ไปขอโชคลาภตั้งแต่ช่วงดึกของคืนวันอังคาร
ที่ผ่านมาต่อเนื่องจนถึงเมื่อวานนี้
ส่องด้วยตาเปล่าแล้วไม่พอนะจ๊ะ
ยังต้องถ่ายรูปซูมซูมเข้าไปขอดูชัดด้วยว่า
เจ้าแม่ตะเคียนนั้นหน้าตารูปร่างเป็นอย่างไร
แล้วนี่คุณผู้ชมเนี่ยเนี่ย

มีคนบอกว่าเห็นอะไรที่มันดูแปลกอะค่ะ
คุณผู้ชมลองดูเอาเองว่าคุณผู้ชมเห็นแบบไหนนะ

พานักเรียนมาซ้อมกีฬาแถวนี้เพราะว่าสถานที่ในโรงเรียนไม่พอ
แล้วนักเรียนเกิดปวดฉี่ขึ้นมาก็ให้ไปฉี่แถวนี้ละกัน
แต่นักเรียนบอกว่าไม่เอาครับผมไม่ยอมฉี่
เพราะว่าผมเห็นผู้หญิงยืนอยู่ที่ต้นไม้
เห็นผู้หญิงอยู่ที่ต้นไม้ก็เลยมาดู

คุณผู้ชมบรรยากาศกลางวันเนี่ยมีนางรำมารำถวายแม่ตะเคียนพร้อมกับ

บอกใบ้เอ๊ะหรือว่าเขาทำท่าทางวาดลวดลายก็ไม่แน่ใจนะ
แต่ก็ยังมีชาวต่างชาตินะคะ
ที่ที่ยังไงที่เป็นเมียคนไทยที่มีเมียเป็นคนไทย

มาด้วยอะโอ้ ตะเคียน
เขาจะเห็นอะไรแล้วเขาถ่ายอะไรอ่า

ฮัลโหลได้เลขอะไร

ฮะ แปดเก้า จริงๆ ชิงชิง

เบิร์ดคำซีว่าวเหรอ เบิร์ด

ไม่รู้แล้ว ฝรั่งบอกว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย

ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม